เรื่องของเมื่อวานนะครับที่เป็นวันหยุดไปนะฮะแล้วก็เป็นวันสำคัญด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยนะครับ
นั่นก็คือวันเฉลิมพระชนมพันศาพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
ประสบกนิกรหลายๆพื้นที่นะครับหลายๆจังหวัดเนี่ยเขาก็ออกมาร่วมกันทำความดีต่างๆแล้วก็มีภาพบรรยากาศของกิจกรรมในแต่ละจังหวัดมาฝากกันด้วย
ไปกันที่แรกนะครับที่จังหวัดพิศนุโลกครับชาวพิศนุโลกนะครับทั้งข้าราชการพ่อค้าและประชาชนทั่วไปนะครับ
พากันออกมาร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน หกสิบแปด รูปนะครับพร้อมกับปล่อยพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดทั้งปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองและปลาแก้มช้ำนะฮะ ค่ะ
รวมทั้งสิ้นเนี่ยกว่า สองแสน ตัวนะลง สู่แม่น้ำน่านพิษณุโลกเขามีแม่น้ำน่านนะ แล้วก็ปล่อยพันธุ์ปลาลงไปแบบนี้เพื่อขยายพันธุ์ปลาและถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบเจ็ด พรรษาครับ ค่ะ
และไปต่อกันที่ภาคใต้นะคะที่อาคารรื่นอรุณเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้นะคะชาวนราธิวาสก็ได้ร่วมใจออกมาสวมใส่เสื้อสีเหลืองกว่าสี่ร้อยคนเลยค่ะเข้าทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแก่พระสงฆ์จำนวนสี่สิบรูปนะคะโดยในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรในครั้งนี้

พระเกียรติ งานนี้ก็มีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ ประชาชนทุกหมู่เหล่า รวมถึงจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เก้าศูนย์สี่ รวมกว่า ห้าร้อย คนเลยค่ะ มาร่วมการปรับปรุงภูมิทัศน์บนถนนตลอดสาย ก็มีทั้งการตัดแต่งกิ่งไม้ ทาสีรั้ว ทาสีฟุตบาททางเท้า รอืมครับ วมทั้งล้างทำความสะอาดพื้นถนน เพื่อความสวยงามความร่ม
ระเบียบ นอกจากนี้นะยังได้มีการปลูกต้นรวงผึ้งจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบต้นบริเวณเกาะกลางถนนเอาไว้ตลอดเส้นทางด้วยนะคะ
แต่ละคนตั้งอกตั้งใจทำกันแบบไม่มีเหนื่อยไม่มีบ่น
ทำด้วยใจและทำด้วยรอยยิ้มจริงจริงค่ะ มาที่ภาคกลางนะครับ
ที่จังหวัดนนทบุรีครับบริเวณลานพระบรมราชานุสวรี
ราชการที่ห้านะครับที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดนั่นแหละ
ก็มีนายพานุแย้มศรีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับ
เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายต่างนะครับ
และประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์จำนวน หกสิบแปด รูปนะครับ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศาพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับก็มี
พระราชนันทมุณีเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ก็เป็นเจ้าอาวาสวัดวัดบัวขวัญนะครับพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับ
หลังจากนั้นนะครับเหล่าบรรดาข้าราชการชาวนนทบุรีเนี่ย
ก็ร่วมกันทำพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลและพิธี
ถวายสัตว์ปฏิญาณการเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะ คือจริงๆในทุกจังหวัดทุกพื้นที่เขาก็จัดงานกันอยู่แล้วนะครับเมื่อวานนี้ ค่ะ ใช่
วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันที่เราคนไทยจะได้ทำความดี
ถวายพระบาทสมเด็จพระวชิริเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นวันวันหยุดพักผ่อนที่คนในครอบครัวจะได้ทำกิจกรรมดีร่วมกันด้วยจ้า